ท่านผู้ชมครับยังจำเรื่องราวของวานิดาได้ใช่ไหม ค่ะ
วนิดาเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหที่เราตามให้อะ
โอ้โหที่ชีวิตจริงเขายิ่งกว่าละครยิ่งกว่านิยาย
จากเป็นศพนะในคลองส่งน้ำที่อุดรธานี
กลายเป็นว่าเอ้ายังไม่ตายแล้วก็มีชีวิตรัก
เรื่องของวานิดาเนี่ยจบไปแล้วแต่วันนี้เราตามให้เรื่องของศพ
ศพนั้น อ๋อเพราะตอนแรกบอกไม่รู้เลย
เป็นศพใครเนี่ย อ่า อ้าวก็ไม่ใช่วนิดาแล้ว
เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับคลองส่งน้ำที่
ห้วยหมักแข้งจังหวัดอุดรธานีนะฮะที่มีพนักงานของเทศบาลเขา
เขาไปเจอศพลอยอยู่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเป็นศพของผู้หญิง
ทีแรกคิดว่าคือวนิดาแต่ไม่ใช่นะฮะ
ตอนนี้ต้องตามหาต่อนะครับว่าตกลงแล้วเป็นใครกันแน่นะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ว่าศพของผู้หญิงคนนี้จะเป็นใครนะครับ ลำห้วยหมากแข้งในเขตเทศบาลเมืองอุดรธานีนะครับ
วันนี้คุณภูริพัฒน์ไปกับผู้หญิงสองคน ค่ะ
ที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นศพของญาติเขาอืม
นี่นะฮะตรงจุดนี้ครับ นางสาวมาลาศรีกับนางสาววิริจิรานะครับ
เป็นสองแม่ลูกนะเธอบอกว่าศพปริศนาที่ยังตามหากันอยู่ว่าใครเนี่ย
น่าจะคือนางสาววันเพ็ญโคตพรม วัยเจ็ดสิบสองปี
ญาติของเธอที่หายตัวไปเมื่อหลายวันก่อน อืม
หลังจากรู้ข่าวก็พยายามตามหาอยู่ตลอดนะครับอ่า
แล้วก็พาคุณภูริพัฒน์ไปดูจุดที่อ่า
นางสาววันเพ็ญได้ปีนหน้าต่างออกจากรั้วหลังบ้าน
แล้วคาดว่าน่าจะเดินมาตรงแถวนี้นะครับตรงนั้นเนี่ยมีถนน
แล้วถนนตรงนี้ครับถ้าปีนออกมาจากหน้าต่างหลังบ้าน
ปีนออกมาเป็นรั้วนะครับแล้วจะมาลงถนน
ถนนนี้จะทะลุไปถึงลำห้วยหมากแข้งอืม
จุดพบศพซึ่งอยู่หลังบ้านพอดี
ไม่ไกลครับสักสามสิบเมตรถึงเลยเนี่ยฮะ
จุดแถวนี้เขามาชี้ให้ดูนะครับ
คุณภูริพัฒน์ได้ไปเจอชาวบ้านแถวนั้นนะครับอ่า
ชื่อว่านางดวงจันทร์นะเป็นเพื่อนบ้านบอกว่า
วันที่นางสาววันเพ็ญหายตัวไปเนี่ยเขาเห็นนะ
ย้อนไปนู่นอะห้ามีนาคมอะเขาเห็นเดินอยู่แถวนี้
สามรอบ ยังตะโกนบอกเลยว่าเออกลับบ้านเถอะ
ออกมาทำไม วันนั้นฝนตกหนักด้วยนะ
แล้วก็ออกมาดูอีกรอบนึงไม่เห็นนางสาววันเพ็ญ
แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรนะครับ
จนกระทั่งหลายวันแล้วก็มาเห็นข่าวนี่แหละว่าเอ้า
พบศพในน้ำก็เลยไม่รู้ว่าจะใช่รอยที่นางสาววันเพ็ญในคืน
วันนั้นจะตกลงไปในในลำห้วยหรือเปล่า อืม
มันมีตรงทางนั่นนะมันมีมันมันมีเหมือนเหมือนกับไถลงไปแบบนี้นะ
ตรงตรงทางตรงนั้นน่ะ จ้าตรงนั้นน่ะ ไถลงไปเลย
ก่อนหน้านั้นเด้ที่มาเบิ่งนานๆน่ะ อืม
หลังจากที่ว่าบ่แม่นพี่เพ้นแล้วแม่นบ่
อยู่ตรงนี้โอ้ยมึงดู เฮ้ยคนหัวลุก

นี่ คุณป้าดวงจันทร์บอกพอมาเห็นข่าววันนี้ขนลุก
ค่ะ วันนั้นก็เห็นรอยอยู่นั่นแหละแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรไง
อืมอ่าพอมาช่วงเนี้ยอ้าวมีข่าวศพปริศนาเนี่ยลอยน้ำอยู่อย่างเนี้ย
แล้วไม่ใช่วนิดาด้วย ก็เลยย้อนไปถึงเอ๊ะใช่ ค่ะ
ต้องเรียกว่าคุณยายนะเจ็ดสิบสองแล้ว
นางสาววันเพ็ญเนี่ยคุณยายวันเพ็ญหรือเปล่านะครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทางสองแม่ลูกคือ
นางสาวมาลาศรีกับนางสาววิริจิราได้ไปที่สพเมืองอุดรธานีนะครับ
นำเอกสงค์เอกสารต่างไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
เพื่อขอตรวจสอบศพที่พบในลำห้วยหมากแข้งเพราะคาดว่าจะคือนางสาววันเพ็ญโคตพรม
วัยเจ็ดสิบสองปีญาติของเธอที่หายตัวไปจากบ้าน
ตั้งแต่ห้ามีนาคม มีร่องรอยปีนรั้วหลังบ้านออกไป
แล้วมันทะลุไปถึงลำห้วยหมากแข้ง นางสาววิริจิราบอกว่า
นางสาววันเพ็ญเนี่ยคือป้าของเธอนะฮะแต่ทีนี้ป้าเธอมีอาการทางจิตประสาท
อืมก็เป็นมาตั้งแต่ตอนนู้นอะตั้งแต่อายุยี่สิบอะ
ประมาณยี่สิบปีมาแล้วที่เป็นค่ะนะฮะอ่า
เมื่อวันที่ห้ามีนาคมเธอกับแม่ออกไปทำงานแล้วกลับมาถึงบ้านเนี่ย
ไม่เจอป้านะฮะก็หามาตลอดไม่เจอไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สพเมืองอุดรธานี
เมื่อวันที่หกมีนาคม แล้วมีข่าวพบศพเมื่อสิบสองมีนาคม
ตอนแรกที่เจอศพก็ไปแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นญาติ
เพราะจำเสื้อผ้าที่ใส่แล้วก็สภาพของพวกกางกงกางเกง
ที่เป็นกางเกงชั้นในอะไรพวกนี้จากสภาพศพที่เขาบอกเนี่ย
จำได้ แต่ วันต่อมาเจ้าหน้าที่บอกว่า มีคนมาแจ้งแล้วว่าเป็นญาติ
ที่เขาตามหาอยู่แล้วก็ชัดเจนว่าเป็นศพของลูกสาวเขาชื่อวนิดา
อืมอ่าแต่ตอนนั้นยังรอผลตรวจดีเอนเอค่ะ
แต่เขาบอกเขาก็จำของเขาได้ วันนั้นสองแม่ลูกเขาบอกว่าเขาก็ยังงงอยู่ว่า
เอ๊ะตกลงญาติเราหรือเปล่า หรือว่าญาติใครอะไรยังไงนะ
ก็ในเมื่อมีคนบอกว่าใช่แล้วล่ะเป็นศพลูกสาวเขา
ตอนนั้นก็ยังยังภาวนาอยู่ว่าเออถ้างั้นก็ขออย่าให้เป็นป้าเราเลย
ค่ะเออขอให้ป้าเราแบบเออหายไปไหนไม่รู้ยังหาไม่เจอแล้วกัน
อย่าใช่ศพในลำห้วยอย่างเงี้ย อืม
กางเกงกับเท้าอะกางเกงกางเกงเขาอะมันจะออกคล้าย
ตอนฉีดน้ำแล้วมันจะเป็นสีออกเหลืองเหลืองส้มเป็นผ้าถุง
เป็นกางเกงผ้าถุงอะค่ะแล้วแล้วลักษณะการนอน
คือท่านอนเวลาแกหลับแกจะนอนท่าประมาณอย่างนี้แล้วใช่เลย
เขายืนยันแล้วว่าเป็นญาติเขาก็เลยบอกว่าเอ้า ไม่ใช่ป้าเราเหรอ
ก็เลยโล่งใจว่าไม่ใช่ก็แสดงว่ามีชีวิตอยู่ก็เลยออกตามหา
แต่ด้วยด้วยว่าใจไม่อยากให้ใช่ คือใจน่ะไม่อยากให้ใช่ด้วยตอนแรก
ใช่เพราะว่าทุกทีก็จะหาเจอแกจะหนีออกบ้านบ่อย
นางสาววิริจิลาบอกว่าคาดว่าวันนั้นนะครับ
เมื่อห้ามีนาคมป้าก็คือป้าวันเพ็ญเนี่ย
น่าจะพังรั้วข้างหลังบ้านออกไปนะแล้วก็เดินไปอ่า
ตามถนนซึ่งเป็นข้างลำห้วยหมากแข้งอยู่หลังบ้าน
แล้วคงจะพลัดตกลงไปในลำห้วย เพราะว่าขาของป้าเนี่ยไม่ค่อยดี
แล้วทีนี้ป้าคงขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ได้
ก็คงจะจมน้ำแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตั้งแต่วันนั้น
ตั้งแต่วันที่หายตัวไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดมีนาคม
ก็ไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลยนะครับว่าป้าจะเสียชีวิต
จนสิบสองมีนาคมช่วงค่ำวันนั้นคือวันที่เจอศพนะฮะ
เธอเห็นเงาดำลอยอยู่ตรงตู้เย็นที่บ้านแล้วก็จำได้ว่าเงานี้คือป้าแน่นอน
นะฮะเนี่ยฮะคือป้าวันเพ็ญแน่นอนเนี่ย
จำลักษณะรูปร่างได้ แล้วเงาดำนี้ก็หายไปเออ ค่ะ
ก็ยังมั่นใจอยู่ว่าต้องเป็นป้าวันเพ็ญที่วันนั้น
คงจะมาบอกลาอย่างแน่นอน
เดินเดินอย่างนี้ถ้าแกเดินตึ๊ดผ่านไป
เราก็เฮ้ยป้าแน่ๆแต่พอไปเขาบอกไม่ใช่
เฮ้ยเซนภาพเป็นเงาเป็นเงาดำๆเป็น เป็นลักษณะ คล้ายๆแกค่ะ
อยากจะรู้ว่าไปทำยังไงไปทำอีท่าไหนเดินยังไงไม่เห็นหรือว่าสะดุดหรือว่ายังไง
เรื่องนี้ท่านพลตมตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
ทราบเรื่องแล้วนะฮะนี่ฮะท่านผู้บังคับการนันทชาติ
ท่านจำได้ใช่ไหมครับวันนั้นก็เรียกแม่กับสามีของนางสาววนิดามา
ค่ะ ตัวเป็น แล้วก็พานางสาววนิดามา อ่ากับลูกสาวน้องอีวา
ใช่ค่ะ แต่ท่านบอกว่าอ้าวกรณีเนี้ยถ้าทางญาติสองคนนี้เขาบอกว่า
คือญาติของ นางสาววันเพ็ญโคตพรมวัยเจ็ดสิบสองปี
หายตัวไปจำแบบนี้แบบนี้ได้แต่มีคนมาเหมือนกับบอกซะก่อนว่า
เขาคือญาติคนตาย แต่กรณีนี้ก็ต้องเหมือนกันครับ
ก็คือต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เพื่อความชัดเจน
ตอนนี้ก็เก็บตัวอย่างดีเอนเอของญาติของผู้ที่คาดว่าจะเจอศพตรงเนี้ยนะ
เดี๋ยวรอผลนะฮะถ้าใช่ก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อตามขั้นตอนต่อไป
ชั้นแรกเขาก็ไปดูศพครับแต่ว่ามีการพูดว่าคนที่ ศพที่ลอยน้ำคือวนิดา
แต่ตอนนี้เมื่อเขาทราบว่าไม่ใช่แล้วเนี่ยเขาก็มายืนยันกับทางภูมิกับว่า
อันนี้น่าจะเป็นพี่สาวเขาซึ่งเป็นผู้ป่วยทางจิตเวชอยู่ด้วยครับ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ยนะ ผลการชนะสูตรออกมาในเบื้องต้น
ไม่มีบาดแผลการถูกทำร้ายร่างกายนะฮะแล้วก็พบน้ำในปอดเป็นจำนวนมาก
ค่ะนะครับก็เลยคาดว่าก็คงจะเสียชีวิตจากการพลัดตกลงไป
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิต ไม่มีการ ถูกทำร้ายร่างกาย
ก็คือไม่ใช่ฆาตกรรมอำพลางแล้วไม่ใช่ทำร้ายแล้วก็จมน้ำลงไปแล้ว